มาติดตามดราม่าของซือเจ๊สั่งลุยพี่บุ๋มปนัดดากันก่อนเลยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าก่อนหน้านี้สืบเนื่องมาจากกรณีที่
สองพิธีกรฝีปากกล้าพี่เอิร์กพรมพรแล้วก็คุณพศอานนท์
วิพากษ์วิจารณ์รูปของเธอค่ะที่เธอไปเที่ยวกิวแม่ปาน
เปรียบเทียบกับนักแสดงหนุ่มคนนึงที่ทำผิดกฎของที่นั่น

ใช่หลายคนก็เลยงงว่าทำไมต้องไปวิภาควิจารณ์แบบนี้ด้วยนะคะ
ซึ่งพี่บุ๋มเองถึงกลับออกมาประกาศเลยนะคะว่า
ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้เจอซึ่งซึ่งหน้านะคะก็จะขอเคลียร์กับทั้งสองคนค่ะ
เอาซื้อเจ๊สั่งลุยบุ๋มปนัดดาถึงกับออกอาการปรี๊ดแตก
เมื่อโดนสองพิธีกรฝีปากแซ่บพจน์อานนท์และเอิร์กพรมพร
นำเสนอข่าวดราม่ากิ่วแม่ปาน
โดยนำภาพที่เธอไปเที่ยวและถ่ายรูปในพื้นที่
ที่เจ้าหน้าที่อนุญาตตามกฎระเบียบไปเปรียบเทียบกับกรณีของนักแสดงหนุ่มคนนึง
ที่ทำผิดกฎของอุทยานจนเกิดเป็นประเด็นวิจารณ์ในโลกโซเชียลไปก่อนหน้านี้
โดยบุ๋มปนัดดาเผยว่าไม่เข้าใจว่าสองพิธีกรมีเจตนาใด
จึงนำภาพของเธอมาเป็นเป้าในการวิจารณ์ทั้งที่ไม่ได้ทำผิดอะไร
และเธอก็ไม่เคยมีเรื่องผิดใจกับสองพิธีกร
ซึ่งหลังจากนี้หากมีโอกาสก็อยากจะขอเข้าไปเคลียร์ซึ่งซึ่งหน้ากับสองพิธีกรด้วยค่ะ
บุ๋มเองไม่ได้ต้องการให้มีเรื่องกระตกกระตากนะ
บุ๋มให้น้องแฟนคลับซึ่งทำงานอยู่ช่องแปด
เดินเข้าไปถามทีมงานว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเอาบุ๋มไปเล่นกันอย่างนั้น
แต่ทางนั้นกลับพูดว่าอ๋อก็เป็นแฟนคลับกันก็เข้าข้างกันนะสิ
โดนคำตอบกลับมาแบบนี้บุ๋มก็มีความจำเป็นที่ต้องชี้แจงผ่านไอจี
เพราะบุ๋มถือว่าบุ๋มไม่ได้ทำอะไรบุ๋มแค่ไปเที่ยวของบุ๋มเฉย
แล้วจู่มาด่าผมทำไม เออผิดหวังและเสียใจมากที่พี่เขาทำกันแบบนี้
เรารู้มาว่าณวันนี้เนี่ยพี่เขาก็ยังไม่หยุดด่า
เจอหน้าหน้ากันเลยดีกว่าไหมอะ ท่านเป็นผู้ใหญ่ ท่านเป็นผู้ใหญ่ในวงการแล้ว
บุ๋มเป็นเด็กกว่า ทางที่ดีถ้าผิดใจกันแบบนี้
หรือท่านอาจจะไม่ชอบอะไรบุ๋มบุ๋มควรจะเดินเข้าไปถามตรงๆแล้วกราบขอโทษดีกว่าไหม
อยากฟังจากปากมากกว่าว่าอะไรยังไงจะได้อัดวิดีโอจะได้เห็นชัดเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
จริงมันมีมากกว่านี้นะมีการแซวกันเรื่องน้ำหนักอะไรแบบนี้

ไปนั่งตรงที่ จุดชมวิวคือตรงนั้นเนี่ยถ้าหลายคนเคยไปที่กิ่วแม่ปานเนี่ย
ตรงนั้นมันคือจุดชมวิวนะคะลักษณะที่คุณเจดคุณเจเจพิพัฒน์นั่งเนี่ยคือหันหน้าออกไปข้างนอก
ซึ่งมันอันตรายถ้าหล่นลงไปมันอาจจะแบบมันอาจจะเกิดความสูญเสียขึ้น
แต่ของพี่บุ๋มเนี่ยเป็นลักษณะกึ่งยืนกึ่งนั่งกึ่งพิง
ใช่คือไม่ได้นั่งแบบทั้งตัวไม่ได้นั่งเต็มตัว
ซึ่งก็ถือว่าไม่ผิดกฎแล้วพี่บุ๋มเองเขาก็ถามเจ้าหน้าที่ไปก่อนแล้วนะคะ
ว่านั่งได้เออมาถ่ายรูปตรงนี้ได้หรือเปล่าอ่า
ก็เดี๋ยวรอดูถ้าเกิดว่าทั้งสามคนมีโอกาสได้มาปะกันเขาจะเคลียร์กันยังไงนะคะ
เดี๋ยวเราเอาข่าวมาฝากคุณผู้ชมกันอย่างแน่นอนค่ะ